ติดตามความคืบหน้ากรณีของจ่านิวที่ถูกคนร้ายสี่คนมารุมทำร้ายกันหน่อยนะคะ
คือเดี๋ยวบ่ายวันนี้แม่ของจานิวจะไปยื่นเรื่องไปยื่นหนังสือกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ทีนี้เมื่อเช้าเนี่ยนักข่าวก็ไปดักรอ ถามพลเอกประวิตรเหมือนกันก่อนที่จะประชุมครม. ค่ะ
คือเอาจริงนะท่านก็ตอบว่าตอนนี้เหมือนกับยังมืดแปดด้านอยู่
เพราะว่าตำรวจเองก็ยังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรมา
นี่ค่ะบรรยากาศเมื่อเช้านี้ที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ได้พูดถึงเรื่องการตามตัวคนร้ายที่มารุมทำร้ายจานิว
หรือว่านายศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์นักเคลื่อนไหวทางการเมือง
นักข่าวก็ไปถามแหละความคืบหน้าท่านคะมีความคืบหน้าหรือยัง
ท่านก็บอกนะคะบอกว่าตำรวจยังไม่ได้รายงานความคืบหน้ามา
แต่เบื้องต้นมีการส่งตำรวจให้ไปดูแลความปลอดภัยของจานิวแล้ว
แล้วถ้าเกิดว่าออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่
ถ้าเกิดทางจานิวต้องการให้มาดูแล
พลเอกประวิทย์บอกว่าก็พร้อมที่จะจัดเจ้าหน้าที่ไปดูแล
รวมถึงนักเคลื่อนไหวทางการเมืองคนอื่นด้วย
อย่างนายเอกชัยหงกังวาน

พวกนี้เขาก็โดนรุมทำร้ายเหมือนกันก่อนหน้า
ทีนี้พลเอกประวิทย์ก็บอกว่าพวกนักเคลื่อนไหวทางการเมืองต่าง
ถ้าเกิดขอมาก็ยินดีส่งเจ้าหน้าที่ไปดูแล
นักข่าวถามท่านคะเรื่องนี้จะกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวไหม
พลเอกประวิทย์ก็บอกว่าไม่หรอกนะคะ
ส่วนที่ตำรวจยังไม่สามารถที่จะออกหมายจับได้
เพราะว่ายังหาพยานหลักฐานต่างๆไม่ได้ซึ่งจะรู้ว่าเป็นฝีมือใครได้
ก็ต่อเมื่อจับตัวคนร้ายได้ก่อน พลเอกประวิตรก็บอกนะว่าตอนนี้รัฐเนี่ยเหมือนเป็นแพะเลยเพราะว่าก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ว่าคนเนี่ยก็ลงความเห็นมาที่ฝั่งทางนี้หมดแล้ว อืม ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างเมื่อวานเนี่ยนะ
คุณรัชพรคุณผู้ชมคือเขาก็มีการประชุมกันตอนทุ่มหนึ่ง
คือเขาจะประชุมกันอยู่แล้วเรื่องของจานิวเนี่ยค่ะ
กองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ย
ท่านพลตำรวจโทษสุธิพงศ์วงปิ่น
ก็บอกนะบอกว่าตอนนี้กำลังสืบอยู่
แล้วเดี๋ยวอีก สองสาม วันนี้ถ้าเกิดอาการของจานิวดีขึ้น

ก็มีการกำชับเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนแล้วนะคะ
บอกว่าต้องให้ความสำคัญกับทุกประเด็น
แล้วขอเวลาให้ตำรวจทำงานอีกสองวัน
เชื่อว่าน่าจะมีความชัดเจนในเรื่องนี้มากยิ่งขึ้น
ส่วนบ่ายวันนี้ค่ะคุณผู้ชม
แม่ของจานิวคือนางสาวพัฒนรีชาญกิจ
ก็จะไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตั้งใจเลยคุณแม่บอกว่าเดี๋ยวจะเอาหนังสือ
ไปยื่นถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
อยากให้ช่วยเร่งรัดคดีสืบหาตัวผู้ก่อเหตุ

ถ้าเกิดว่าลูกชายออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว

จะให้ลูกไปเรียนต่อปริญญาโทที่อินเดียทันที
ตอนแรกแม่ก็ออกมาบอกแล้วไงที่ลูกสอบได้ที่ จะไปเรียนต่อที่อินเดียเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นการพักทางเรื่องของความเคลื่อนไหวทางการเมืองไป แต่มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก่อนแล้วแม่บอกว่าถ้าเกิดหายดีเมื่อไหร่ก็จะให้ไปเรียนต่อค่ะ อืม
เพื่อป้องกันการโดนรุมทำร้ายแบบนี้อีก
ส่วนตำรวจชุดคลี่คลายคดีจานิวนะคะ

ก่อนหน้านี้มีการสอบปากคำพยานไปแล้ว

ถึงเกี่ยวกับรูปภัณฑ์สันธารคนร้าย

ส่วนจานิวเองเนี่ยก็ยังเชื่อว่าเป็นเรื่องของความเห็นต่างทางการเมือง
แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของหนี้นอกระบบนั่นเองนะคะ

คือกระแสข่าวที่ออกมาตอนแรกจานิวก็บอกว่าเอ๊ะ
คนที่มาทำร้ายเป็นลูกน้องของนักการเมือง
แล้วเป็นนักการเมืองย่านฝั่งทนหรือยังไงก็ตาม
ตำรวจบอกว่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าข่าวออกมาได้ยังไง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแก๊งเงินกู้หรือว่าลูกน้องของนักการเมือง
ยังไงก็ตามยังไม่มีข้อมูลเพียงพอที่จะขอหมายจับ
ถึงแม้ว่าจะเห็นภาพนี้แล้วตอนนี้ก็พยายามเร่งสืบอยู่นะคะ